เรายังดูกันต่อสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ย
นายกรัฐมนตรีนะคะก็เดินทางเป็นประธานการประชุม
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจครั้งแรกด้วย
ที่นั่นก็มีการคุมเข้มรักษาความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่

ซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุบอกว่ารับไม่ได้เลย
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดทั่วกรุงเทพแบบนี้นะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานการ
ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรครั้งที่เจ็ด
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
แน่นอนว่าต้องมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นหลายจุดตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ทันทีที่นายกรัฐมนตรีมาถึงก็เดินตรวจแถวกองเกียรติยศ
และมีการวางพานพุ่มถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่

ระหว่างการเดินไปนะคะก็มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หน้าค่อนข้างเคร่งเครียดทีเดียว
สำหรับการประชุมครั้งนี้ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงค่ะ
แล้วนายกรัฐมนตรีก็ออกมาให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้น
ใน ห้า จุดทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ

ท่านก็บอกว่าตัวเองรับไม่ได้ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

มีความมุ่งหวังจะให้ประเทศชาติเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ระหว่างที่มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องควบคุมไม่ให้กลุ่มที่ก่อเหตุ
ทำตามสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังได้สำเร็จ

ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้กฎหมายพิเศษ

เพราะทุกหน่วยงานร่วมกันควบคุมอยู่แล้ว

ในการรักษาความเรียบร้อยในสถานที่ราชการ
รวมทั้งหน่วยงานอื่นให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งนะซึ่งก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มากนักนะแต่ก็คนเดียวผมก็รับไม่ได้ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ผมก็ได้ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้า
ไปดูแลที่ว่าเออเขาเดือดร้อนเขาบาดเจ็บตรงไหนแล้วกันยังไงผมไม่อยากให้มีใครเดือดร้อนจากการติดตามการดำเนินการทั้งหมดเมื่อคืนมาเราสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้สองคนภายในเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อย่างน้อยก็ยืนยันได้ว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุ

จากวัตถุพยานต่างๆหลายอย่างนะครับ

ก็ทราบว่ามันมีหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงกับกลุ่มเก่าๆอยู่บ้างนะครับ
แต่ผมก็ยังไม่ตัดประเด็นอะไรไปเลยนะ

ผมถือว่าเป็นคนกลุ่มบุคคลที่ใช้ไม่ได้จริง

ก็มีความก้าวหน้าตามลำดับนะ
เพียงแต่ผมขอร้องว่าในขณะที่ผมเข้ามารับหน้าที่ตรงนี้
ผมขอร้องว่าขอบรรดาสื่อต่างๆอย่าเพิ่งขยายความ
อย่าเพิ่งไป อะไรล่ะสอบถามคนที่มีเกี่ยวข้องมากนัก

จะบอกเชื่อมโยงหรือไม่เชื่อมโยงผมก็ตอบไม่ได้นะ
ในเวลาใกล้เคียงกันว่าอาจจะกลุ่มเดียวกันหรือไม่
นะหรืออาจจะมาจากหลายกลุ่มก็ต้องไปดูอีกทีนะจ๊ะ

นี่นายกก็ยังนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคือมันมีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
แชร์ในไลน์เยอะมากเลยว่ามีการออกกฎหมาย
ควบคุมเป็นพื้นที่พิเศษออกมา
ซึ่งทางกอรมนก็ออกมายืนยันว่ายังไม่มีรวมถึง นายกก็พูดด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นข่าวลวงข่าวปล่อยเยอะเหมือนกันนะคะ

ส่วนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าเหตุระเบิดและไฟไหม้หลายจุดที่ประตูน้ำ
มีความเชื่อมโยงกันทั้งชนิดระเบิดที่เกิดระเบิด

จากข้อมูลการสืบสวนทราบว่าคนร้ายเนี่ยมีการมาดูลาดเลาพื้นที่
ก่อนการลงมือก่อเหตุและเชี่ยวชาญในการประกอบระเบิดด้วยค่ะ
บุคคลที่กลุ่มคนร้ายใช้เป็นกลุ่มคนหน้าใหม่
ก็เลยทำให้ทางตำรวจไม่มีข้อมูลในระบบ
แต่ยอมรับว่าบางส่วนมีถิ่นที่อยู่อาศัยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และพอวางระเบิดเสร็จก็ขึ้นรถกลับไปทันทีนะคะ
ฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ เบื้องต้นเราได้ควบคุมตัวสองคนเนี่ยแน่ๆนะครับส่วนจะมีการดำเนินการต่อหรือขยายผลต่อเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็ไม่ไม่ไม่หนักใจนะครับซึ่งเรามีประสบการณ์อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรนะครับ เรา
ไม่ได้ประมาทนะครับในเรื่องนี้นะครับแต่คนที่เขาใช้เนี่ย เป็นคนหน้าใหม่ทั้งนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลเนี่ยไม่อยู่ในระบบ

ผมเชื่อว่าในในความรู้สึกเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขารอดแล้วด้วยซ้ำ
เขาสามารถซื้อตั๋ว ที่ขนส่ง
และพ้นเขตกรุงเทพไปแล้วเนี่ย นะครับ
ผมเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาคิดว่าเขาหนีรอดนะ
แต่ข้อเท็จจริงมันไปไม่รอดนะครับ
น้อยมากที่ผู้ต้องหาที่จะไม่ทิ้งร่องรอยไว้เนี่ยน้อยมาก นะครับ
ชุดเชิด เปลี่ยนไปหลายครั้ง

เขาไม่รู้หรอกว่าเขาไปพลาดจุดไหน
ซึ่งผมก็ไม่ไม่บอกท่านหรอกนะนะครับ

ยืนยันว่าหน่วยงานความมั่นคงสามารถดูแลสถานการณ์ได้แน่นอน
ส่วนการประชุมกตรนะคะก็ถือเป็นครั้งแรกค่ะ

อันนี้เป็นการประชุมกตรครั้งแรกเลยนะคะ

ตั้งแต่แยกราชประสงค์ไปจนถึงแยกเฉลิมเผ่า
และยังมีกำลังตำรวจยืนประจำจุดทุกจุด

ซึ่งเป็นจุดสูงข่มมีการรักษาความปลอดภัย

ค่ะ คือช่วงนี้บางทีเรื่องของการเดินทางค่ะ

ที่เจ้าหน้าที่ทำก็คือต้องการรักษาความปลอดภัย
คือเขาขออนุญาตส่องไฟดูเปิดกระเป๋าก็ให้เขาตรวจไปนะคะ